คุณภาววิกลิ่นประทุมภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
จะมาร่วมพูดคุยกันกับหัวข้อที่ว่า ห้า คำถามที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยหุ้น
คำถามนี้จะเปลี่ยนเราได้อย่างไรมาคุยกันเลยนะครับสวัสดีครับ

คำถามผมก็อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองเหมือนกันนะกับเรื่องของหุ้นนี่ทำยังไงฮะ
ได้เลยคำถามที่หนึ่ง นะครับคือคนถามว่าไอ้วิกฤตเป็นโอกาส ในตลาดหุ้นคืออะไร ครับ อืม

ส่วนใหญ่ก็พูดกันวิกฤตเป็นโอกาสถูกป่ะแต่ตลาดหุ้นเนี่ยมันชัดมาก เพราะทุกวิกฤตมันจะมีหุ้นเด็ด ครับ อืม

อ่าอย่างวิกฤตที่ผ่านมาล่าสุดวิกฤตน้ำมันใช่ไหม

อ่าอย่างปตทลงไปครึ่งหนึ่ง วันนี้ถ้าซื้อก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อืม

เพราะในเวลาปกติหุ้นเหล่านี้มันไม่ถูกไง

เนี่ยถ้าคุณหาอยู่ในวิกฤตนะ

คือพูดง่ายพอมันปั๊บขึ้นมาเราก็จะจบแล้ว

นะครับอันนี้คำถามที่หนึ่ง หาได้เลยนะ อ่า

คนชอบพูดนะว่าเฮ้ยทำไม

แต่ก็ชอบซื้อข่าวดีแล้วไปติดดอยกันทำไม

เขาไม่รู้ไง เออ อืม

ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยในตลาดหุ้นไม่มี

มองหุ้นเนี่ยคนมองหุ้นการพนันอยู่แล้ว

ถ้าคัดเลือกตัวที่ดีที่เราคุยกันเนี่ย
นะครับหุ้นดีมันมันขึ้นเป็นพวกนี้

เราไปมองเรื่องของความโอ้ต้องทำกำไรให้เร็วทำอะไร

ความรู้อาจจะมีนะแต่ไปใช้ผิดจุดไง

แล้วเราถือให้มันยาวเนี่ยมันดีกว่าที่ดิน

ทำเลไหนราคามันลงมาถูกเราก็ซื้อ

ครับ ครับ ข้อที่สาม นะครับ

นั่นสิผมก็สงสัยนะสมมุติเราถือไว้

ถ้าถ้าเรามีที่ดินทำเลที่ดีถูกไหม ครับ

พวกนี้คำถามคือถ้าเราเป็นเจ้าของเขา

เราจะรวยได้ไง ก็ก็คุณดูจิราธิวัฒน์คุณดูจิรวนนท์คุณดูพวกเนี้ย เจ้าสัวทั้งหลาย คือเขารวยขึ้นทุกปีป่ะ แล้วถามว่ารวยอย่างไรก็ อืม เจ้าสัวทั้งหลายทั้งแหล่ อ่า
จากราคาหุ้นที่มันขึ้นนี่แหละ
ซึ่งของเขาก็ยังอยู่นะเขาไม่ได้แบบ
แล้วที่มันเด็ดกว่านั้นคือ ไอ้ที่ดิน อ่า
ถ้าเราจะรวยเราต้องขายที่ดินถูกไหม ครับ

เพราะไอ้ปันผลของหุ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

สมมติราคา สิบ บาทปันผลบาทหนึ่ง

สุดท้ายเนี่ยมันมันทำให้เรา

จากราคาที่มันขึ้นแล้วได้ปันผลกลับมาเยอะอีก
แต่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เคยได้ตรงนี้เพราะอะไร

คือคิดแต่ว่าทำกำไรระยะสั้นไง

ขึ้นก็รีบขายเลย อ๋ อ ยังไม่ทันได้ปันผลเลย ทั้งที่คนรวยจริงๆแล้ว รวยจากปันผลเขาไม่รวยจากไอ้การเก็งกำไรเลย ผมว่าตอนนี้หลายคนทำแบบนี้นะคือซื้อมาแล้ว
ไปไม่ยอมเก็บปันผลไว้ อืมอืมอืม ฮะ อีกหนึ่งคำถาม ส่วนอันนั้นประมาณผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะ ข้อที่สี่นะครับในเมื่อออมหุ้นดีมากๆแล้วทำไมคน คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่ออมหุ้นนะครับเอ๊ะนี่มันซ้ำนี่ อ่า ข้อที่ห้า โอเคข้อที่สี่หรือห้าเนี่ยออมหุ้นดีมากๆก็อย่างที่บอกอะเขาไม่รู้ว่ามันมันเหมาะกันออม นะครับถ้าถ้ารู้ว่าเหมาะ ครับ
พอเราไปโฟกัสระยะสั้นมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่เราที่เราเสียหาย
คัญถ้าคุณเล่นระยะสั้นเวลาผิดทางต้อง stop loss คุณต้องตัดขาดทุน เออแล้วดูว่าคุณตัดขาดทุนพลาดกี่ครั้ง ถ้า พลาดตลอดก็อย่าเล่นเลย นะครับ อืม อืม อืมครับ
แล้วพลาดทุกครั้งเนี่ยอย่าเกินนักสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเริ่มใหม่ได้เสมอ ตรงเนี้ยคือแบ่งเงิน
แล้วลองดูว่าคุณคุณสามารถเล่นระยะสั้นได้ไหมถ้าไม่ได้มาเล่นระยะยาวง่ายกว่า รวยมากกว่า นะครับ ครับ อืม ฮะแสดงว่าเราเชื่อว่า ห้าคำถามเนี้ยถ้าทุกคน มีคำถามนี้แล้วลองแก้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้
คือตอบคำถามนี้มันจะทำให้มีสติมากขึ้นอะเพราะคนใหญ่เล่นหุ้นผมว่าเล่นแบบไม่มีสติถูกไหม เข้า ครับ
มาแล้วแบบคนอื่นรวยอยากรวยบ้างมันมันผมผิดประเด็น คือบางคนเห็นแค่เงินตรงหน้าไงครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดขายแล้วเออมันได้กลับมา

ครับเป็นห้าคำถามที่มาฝากในวันนี้
อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยหุ้นก็ได้นะครับ
ลองดูครับคุณผู้ชมลองดูห้างคำถามนี้

แล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าคุณได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับ

ส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์หลวงที่มาให้ข้อมูลกันนะครับ